คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะกับข่าวของนางเอกซุปเปอร์สตาร์คนนี้นะคะ

อย่างที่ทราบนะคะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งผ่านวันเกิดของคุณแม่ไปค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะก็เป็นวันเกิดของคุณพ่อเช่นเดียวกันค่ะ
แต่ต้องบอกแบบนี้นะคะอย่างที่หลายคนทราบเนี่ย

ของคุณเบลล่าเนี่ยได้จากไปอย่างสงบเมื่อหลายปีแล้วนะคะ
แต่เนื่องในวันครบรอบวันเกิดของคุณพ่อค่ะ

ก็ขอระลึกความรักความคิดถึงคุณพ่ออาโนค่ะ
ด้วยการโพสต์ภาพวันวัยเด็กเดี๋ยวให้ดูคุณผู้ชม

คือใครหลายคนคงไม่ได้เห็นภาพน้องอันนี้คือเบลล่านะ

โดยเธอเขียนแคปชั่นบรรยายความรู้สึกไว้แบบน่ารักและอบอุ่นว่า

นะคะก็คือแปลว่าคิดถึงคุณพ่อเสมอนะคะ
ซึ่งก็มีเหล่าแฟนคลับเข้ามาส่งคอมเมนต์นะคะ
แบบส่งกำลังใจให้แบบมากมายกันเลยทีเดียวเนาะ

เชื่อว่าลูกหลานหลายคนเนี่ยคือญาติผู้ใหญ่ไม่อยู่

ลงรูปในช่วงนี้ยิ่งไม่ได้ไปไหนด้วยนะคะ
ถือเป็นว่าเป็นภาพความประทับใจในครอบครัวนะคะ